ดูคู่ที่บอกว่าหวานมากจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าสาวป้ายแดงหมาดๆเลยค่ะ
น้องแพทิเซียกูธนะคะแล้วก็คุณโน้ตวิเศษที่เพิ่งแต่งงานไปเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ
ล่าสุดออกอีเวนต์คุณผู้ชมโอ้โหชาวนงชาวเน็ตชื่นชมในความสวย
แล้วก็แบบชื่นชมในชีวิตด้วยอย่างที่บอกไปชีวิตดีดีค่ะ
เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าห้างแตกไปเลยค่ะกับอีเวนต์ของนางเอกสาวคนนี้ค่ะ
แพทิเซียกูธสวยไหมคะ โอ้ โหมาเป็นแบบซ่อแบบนี้เลยนะคะ สวย ค่ะ
ขบวนมังกรทองอลังการกลองรัวค่ะแห่กลางห้างใหญ่ไปเลยค่ะ
และความสวยสะกดใจของนางเอกสาวคนนี้ก็คือภาพประจักษ์หน้าจอแล้วจ้า
เสื้อผ้าหน้าผมโอ้โหเครื่องพงเครื่องเพชรนะคะ
ให้ดูแล้วกันนะคะเครื่องเพชรเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลกว่าร้อยล้านบาท
มโอ้โหมันเม็ดเป้งมากมากค่ะ งานนี้นะคะสาวแพทที่เป็นเจ้าสาวมาหมาด ค่ะ
ออกงานทั้งทีค่ะนักข่าวก็ต้องรุมสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ถามถึงชีวิตหลังแต่งงานกับหนุ่มโน้ตกันหน่อยค่ะ
เจ้าตัวเผยว่าจริงนะคะทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยค่ะ
ก็ต้องไปไปมานะคะแล้วก็ต้องทำงานด้วยค่ะ
ส่วนที่หลายคนมองว่าหลังจากแต่งงานแล้วทั้งคู่ก็เที่ยวพักผ่อนกินนอน
แต่หลายคนก็สงสัยว่าเอาที่หม่ำเยอะแบบนี้เตรียมแบบว่าเตรียมมีน้องหรือเปล่าค่ะ

จะต้องดูเลิกดูหมอใดหรือไม่นะคะ
รวมไปถึงเรื่องวันจดทะเบียนสมรสกำหนดเมื่อไหร่
เอาเป็นว่าเราไปฟังคำตอบจากเจ้าสาวป้ายแดงคนนี้เลยค่ะ
ปีใหม่ปุ๊บพักผ่อนคือเป็นทริปกินแล้วก็นอน
ก็เตรียมค่ะคือคุยกันตั้งแต่ที่เขาขอแล้วด้วยซ้ำว่ายูโอเคไหม

ถ้าไม่มาก็อาจจะต้องพึ่งคุณหมอหรือวิทยาศาสตร์เอา
แต่เด็กอยู่แล้วพวกหนูดูดวงดูอะไรกันไหม

ถ้าอยู่ด้วยกันแบบ full time ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าในอนาคตมีน้องอะไรอย่างเงี้ย

มีอะไรแนะนำได้หมดเลย ค่ะ ไม่ได้ดูเลยก็ เร็วๆนี้แหละค่ะ ก็หวังว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวอัปเดตค่ะ มีทะเบียนสมรสสรุปได้ไปดู ฤกษ์หรือยังครับ อะ ได้

ส่วนประเด็นดราม่านะคะที่แพทิเซียถูกโยงเข้าไป
เอี่ยวเรื่องของไฮโซโพกค่ะตอนนั้นนะคะมีข่าวลือว่าเลิกกับพี่อ้ำ
แล้วก็มีมือที่สามเนี่ยค่ะเจ้าตัวบอกว่าจริงพี่ที่เห็นหนู
ไปคอมเมนต์นะคะหนูไม่ได้มีเจตนาอะไรแอบแฝงเลยค่ะ
จริงก็ถามแล้วก็แซวตามภาษาคนที่รู้จักแล้วก็มาร่วมงานแต่งของเธอกับพี่โน๊ตเท่านั้นแหละค่ะ
รับว่าตกใจเหมือนกันตอนแรกที่มีคนโยงไปบอกว่า
เนี่ยที่ทักไปบอกว่าพี่เป็นยังไงบ้างคะนะคะ

งงค่ะแต่ก็เข้าใจได้เพราะเราไปเพิ่งไปคอมเมนต์รูปล่าสุดเขาการ
แปลเป็นไทยเนี่ย บางทีถ้าแปลตรงตัวมากความหมายมันจะเปลี่ยนนะ มันคือหายเหนื่อยหรือยัง เหนื่อยจากปาร์ตี้หรือยังยังแฮงอยู่หรือเปล่าประมาณนี้ ใช่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องส่วนตัวเขา เหนื่อยจากปาร์ตี้ ทราบแล้วเปลี่ยนนะ
พี่พกเขาก็บอกฮาลีเออก็

เหมือนเรื่องเดียวกันแต่ไม่ใช่นะมันเป็นคนละเรื่อง
บางทีเขารู้กันอยู่บ้านเขาไงเขาคุยกันรู้เรื่องไง
คนนอกนี่ เอาเหรอ เออเราคนนอกไง แต่เอาใจช่วยนั่นแหละค่ะ